มันมีลูกอะไรสักตัวนึง

เออเป็นลูกตัวเงินตัวทองความยาวประมาณครึ่งเมตรค่ะ

ค่อยเดินเข้ามาใกล้นายกมากขึ้นมากขึ้น

อันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานมานะแต่พอเห็นว่า

อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็เลยต้องไล่น้องบอกว่าหนู

ฟังไม่รู้เรื่องหรอกลูก เออแต่ว่าหนูไปก่อน
ณตอนนี้หนูไปอยู่ในพุ่มก่อนลูก

พอขยับออกมาพอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่เสร็จปุ๊บ

สุดท้ายแล้วนะคะไล่ไม่ไปต้องยืนกันไว้เลย

แต่พ่อแม่เขาเยอะแหละอยู่ในนั้นนะคะหมายถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะนะ